สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงแรกนะคะ
จะนำคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าของคดีหมิ่นสถาบัน
ซึ่งตอนนี้ก็เดินหน้าไปถึงกระบวนการอายัดทรัพย์ผู้ต้องหาแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะคือทางปปงได้มีการประสานข้อมูล
กับทางตำรวจนะคะตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ต้องหาคดีหมินสถาบันเบื้องสูง
ทำให้ล่าสุดค่ะ ปปงได้มีการอายัดทรัพย์สินผู้ต้องหาที่แอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
เพื่อเรียกรับผลประโยชน์เพิ่มเติมอีก สี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ
ในจำนวนนี้ค่ะเฉพาะพันเอกคชาชาติบุญดีอดีตนายทหาร
ฝ่ายเสนาธิการประจำกองทัพภาคที่สามเพียงคนเดียว
มีทรัพย์สินมากถึงสี่สิบล้านบาท
ค่ะ พันตำรวจเอกศรีหนาถประยุณรัตน์
เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือปปง.
เปิดเผยผลการตรวจสอบธุรกรรมทางการเงิน
คดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงด้วยการแอบอ้าง
ถาบันเพื่อเรียกรับผลประโยชน์
โดยระบุว่าคดีนี้นะคะทางปปงได้รับการ
ประสานข้อมูลจากตำรวจเกี่ยวกับ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
อาชญากรรมทางเทคโนโลยี ผู้ต้องหาในคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูง
รวมทั้งผู้ต้องหารายอื่นที่เกี่ยวข้องกับคดี
จากการสืบสวนของปปงพบหลักฐาน
เป็นที่เชื่อได้ว่าพันธุ์ตำรวจรีปรากรมกับพวกเป็นเจ้าของทรัพย์สิน
แก่เงินในบัญชีเงินฝากธนาคาร สิทธิเรียกร้องในตั๋วแลกเงินและห้องชุด
และยังปรากฏหลักฐานเป็นที่เชื่อได้ว่าทรัพย์สินดังกล่าวกลุ่มผู้ต้องหาได้มา
ระหว่างที่กระทำความผิดมูลฐานดังกล่าวจริง
ในการประชุมคณะกรรมการธุรกรรมครั้งที่ สิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
คณะกรรมการธุรกรรมอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบแปด วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปี สองพัน
มีมติให้อายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดไว้ชั่วคราวจำนวน สิบเอ็ด รายการ พร้อมดอกผล ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบัญชีเงินฝากธนาคารพาณิชย์ต่างๆ และตั๋วแลก
โดยผู้ต้องหาที่มีบัญชีทรัพย์สินมากที่สุด คือพันเอกคชาชาติบุญดี อดีตนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำกองทัพภาคที่สาม
ที่มีบัญชีเงินฝาก ห้า บัญชีนะคะ พร้อมทั้งมีตั๋วแลกเงิน รวมมูลค่ามากกว่า สี่สิบ ล้านบาท
โดยปปงมีกำหนดให้เจ้าของทรัพย์สินทั้งหมดเข้าแจ้งภายใน เก้าสิบ วันตามกฎหมายฟอกเงิน
ขณะที่วันนี้พลตำรวจตรีอัครเดชพิมลศรีผู้บังคับการปราบปรามปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนนะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกหลังมีกระแสข่าวว่าอาจถูกผู้บังคับบัญชาพิจารณายกย้ายให้ไปปฏิบัติหน้าที่อื่นเพื่อความเหมาะสม
โดยพลตำรวจตรีอัคราเดชได้พูดคุยกับสื่อมวลชนว่าไม่รู้สึกหนักใจหลังมีกระแสข่าวว่าอาจจะมีชื่อเข้าไปพัวพันกับคดีสำคัญจนต้องลาออกจากราชการ
และยืนยันว่าไม่คิดลาออกค่ะเพราะมั่นใจว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีใดๆตามที่มีกระแสข่าวพร้อมทั้งขอบคุณสื่อมวลชนและประชาชนที่ให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ